คุณผู้ชมคะเหตุการณ์กรณีที่อดีตนักมวย
ถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเหตุสามวันมีเด็กวัยสิบสี่ปีมอบตัว
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของผู้ตาย
คิดว่าเด็กสิบสี่น่าจะเป็นแพ้ไม่น่าจะใช่ผู้ก่อเหตุตัวจริง
เมื่อเช้าก็เลยมีความคืบหน้า
มาพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะคะไปที่กองปราบค่ะ
แล้วก็มีการไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับกองปราบ

เป็นครอบครัวของนายโอภาษชูคงอายุสี่สิบเจ็ดปี
หรือว่ารุ่งศักดิ์เล็กสิทธิ์ครูศักดิ์
เป็นอดีตนักมวยเวทีอ้อมน้อยนะคะ
ที่มีข่าวถูกยิงเสียชีวิต
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อเช้าที่ไปกองปราบเนี่ยไปยื่นหนังสือร้องเรียนค่ะ
เพราะว่าพอหลังจากเกิดเหตุแล้ว
วันเด็กวัยสิบสี่ปีเนี่ย
ซึ่งเป็นหลานชายของภรรยาผู้ตาย
มามอบตัวกับตำรวจสพชายา
หลังจากนั้นอีกสามวันก็ไปเจอปืนของกลาง

แต่ทีนี้ล่ะค่ะญาติของผู้ตายเชื่อว่านี่คือการจัดฉาก
เนื่องจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่มันใช้การไม่ได้
ทั้งที่กล้องเพิ่งติดตั้งมาประมาณ สองถึงสาม เดือนเอง
รวมถึงมีเบาะแสจากพยานที่เขาบอกว่า
คนอื่นที่เป็นคนยิง
คือพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกนะว่าไม่ใช่เด็กสิบสี่หรอก

ทีนี้ก็เลยเชื่อว่าคดีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีอิทธิพล

ดังนั้นเลยมาร้องกองปราบให้ไปสืบสวนคดีนี้
แทนตำรวจท้องที่นั่นเองนะคะ
ญาติผู้เสียชีวิตก็สงสัยในกลุ่มของอดีตเมียผู้เสียชีวิตนี่แหละฮะ
เพราะว่าอดีตเมียมีชายคนอื่นด้วยหรือเปล่า
นะครับแล้วก็ให้หลานมารับผิดแทนหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้พ่อของผู้ตายบอกนะ

แต่ตำรวจท้องที่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลย
ไม่เชื่อว่าเด็กจะเป็นคนทำ
แล้วลูกชายหมายถึงคนตายเนี่ยนะ
เคยมาเข้าฝันบอกแบบนี้บอกว่าเด็กไม่ได้เป็นคนยิง
สำหรับปัญหาก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
พบว่าลูกมักจะทะเลาะกับภรรยาบ่อย
เพราะว่าอดีตภรรยาต้องการไปมีคนอื่น
ทีนี้ทางพ่อผู้ตายก็เลยอยากให้ตำรวจกองปราบไปตรวจสอบ

และครอบครัวบอกด้วยค่ะว่าจะไม่เผาศพลูก
กว่าคดีนี้จะคลี่คลาย
น้องสาวผู้ตายก็คือนางสาวชวพรชูคงอายุสี่สิบสี่ปี

สงสัยอดีตภรรยาของพี่ชาย
ว่าจะมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม
เพราะว่ามีความพยายามในการยุให้พี่ชายเนี่ย
ออกไปนอกบ้านบ่อยเหลือเกินก่อนเกิดเหตุ

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทั้งตัวพี่ชายแล้วก็ภรรยาก็จะมีปัญหาครอบครัวกันมาตลอดเลย
อดีตภรรยานอกใจค่ะมีหนี้สิน
จะมาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับพวกกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน
ของผู้ตายบ่อยครั้งรวมถึงในงานศพเนี่ย
ลูกสาวพี่ชายตนก็มาสอบถามเรื่องใบมรณบัตร
เพราะว่าจะเอาใบนี้ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องเงินประกัน
ทีนี้น้องสาวผู้ตายก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีความผิดปกติในเรื่องนี้

เหมือนกับว่าเขาจะรู้ว่าพี่ชายน่าจะทำประกันอะไรไว้หลายอย่าง
แต่พี่ชายก็คือเหมือนจะรู้ตัวว่า พี่สะพ้ายต้องการเงินมาก
ส่วนตรงนี้มากแล้วมาพูดกับพี่สาวพี่คนโตอีกคนว่า
เขาสงสัยว่ากลัวภรรยาจะฆ่าเพื่อจะเอาประกัน
เพราะว่าเคยทำไว้หลายตัว มีลูกสาวมานั่งพูดว่าถ้าพ่อตายเนี่ย
รถจะหลุดเลยจะเป็นให้เขาพันหนึ่งให้น้องพันหนึ่ง
ทุกอย่างไม่ว่าทางบริษัทเงินที่ได้มาก็จะได้หลายตังค์

แม้กระทั่งงานศพของพ่อเขาเขาก็จะพูดในลักษณะนี้
นี่คือน้องสาวของผู้ตายให้ข้อมูลนะคะ
มันมีประเด็นเรื่องของวิถีกระสุนด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือประเด็นนี้ก็ยังมีความน่าสงสัย
เพราะว่าร่องรอยถูกยิงจากโหนกแก้มทะลุท้ายทอย
ซึ่งเอาจริงนะเด็กถ้าเกิดเด็กสิบสี่ก่อเหตุจริง
เด็กสิบสี่จะตัวเล็กไงถ้าเกิดยิงปืนใส่จริงบาดแผล

แต่ว่าศพพี่ชายมีบาดแผลที่หน้าผากมีรอยช้ำที่หน้าอกนิ้วมือ
แล้วน้องสาวผู้ตายก็คิดว่าน่าจะยังมีคนร่วมก่อเหตุอีก สองถึงสาม คน
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่อำเภอชายา
ที่มีความสูงพอกับพี่ชาย
ทีนี้น้องสาวบอกด้วยนะคะว่าพอพยายามติดตามคดีเรื่องนี้แล้ว
ปรากฏว่ามีรถกระบะสีขาวสี่ประตู
หรือไม่ก็จะเป็นรถเก๋งแปลกขับเข้ามาในหมู่บ้าน

แล้วเร็วนี้ก็เพิ่งขับเข้ามาจอดแถวบ้าน
พอไม่เห็นว่ามีใครอยู่บ้านก็จะขับพุ่งออกไปเร็ว
มีคนนอกหมู่บ้านมาถามคนในหมู่บ้านด้วยนะ
ว่าครอบครัวนี้เขาไปทำอะไรที่ไหน
ทีนี้ค่ะ ทางตัวฝั่งน้องสาวผู้ตาย
ก็กังวลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเหมือนกัน
แล้วตำรวจก็บอกด้วยนะถ้าเกิดไปเจอคนต้องสงสัย
ให้โทรศัพท์ไปหาตำรวจนายหนึ่ง
แต่เอ๊ะทำไมเหมือนกับว่าผู้ต้องสงสัย
ไหวตัวแล้วก็หายไปทุกครั้งเลย
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ทางพนักงานสอบสวนก็รับเรื่องราวร้องทุกข์เอาไว้

ทีนี้ก็จะมีการรายงานเสนอผู้บังคับบัญชา
ให้พิจารณาสั่งการในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ